ที่ชลบุรีครับกระบะ คันนี้เนี่ยกระบะสีดำนะขับมาถึงสามแยก ฮะ
ก็ต้องตัดสินใจไม่ซ้ายก็ต้องขวา เออ
อันนี้พุ่งไปเลยฮะ แล้วชนกำแพงฮะ อ้าว
เอ๊ะไม่ชินเส้นทางหรือเพราะถนนมืดหรืออย่างไรคุณผู้ชม
ตีสี่ยี่สิบห้านาทีเวลาจากกล้องวงจรปิดนี่ฮะ ไม่ออกซ้าย โอ้โฮ
แล้วก็ไม่ตรงเยื้องไป มันเป็นสามแยกเหมือนกับตัววาย

แล้วตรงนั้นเนี่ยเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลครับ
คุณผู้ชมฮะตำบลหนองหงที่ชนบุรี ของเมื่อวานนี้เอง
ตีสี่เมื่อวานนี้จังหวะต่อมาจะเห็นกระบะเนี่ย
เหมือนขับถอยหลังออกมานะคุณผู้ชม ฮะ นี่นี่ถอยมา ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้ลงมาดูความเสียหายครับ แล้วก็ออกซ้ายไปเลยอะ
เหรอ อ่านั่นไปแล้วแล้ววงจรปิดในซอยใกล้กับจุดเกิดเหตุเนี่ย
จับภาพกระบะชัดขึ้นอีก นี่เหรอคันนี้นะ
ทำให้รู้ว่าเป็นกระบะโตโยต้ารุ่นพรีรันเนอร์สีดำ
แต่ทะเบียนไม่ชัดไฟมันจ้าตรงนี้คุณผู้ชมมองไม่เห็น
แล้วกระบะก็เข้ามากลับรถนะนี่นี่ถอยถอยถอยเข้ามากลับรถนิดนึง
แล้วก็ขับย้อนออกไป ทางฝั่งที่เขาไปชนกำแพงนั่นแหละ
ในช่วงเช้ามาครับคุณผู้ชมเลยตีสี่มาหน่อยหนึ่ง
ดูดิโอ้โหชน พังไปเลยฮะ โอ้โห
นี่แหละฮะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตำบลหนองหงทั้งแถบอะคุณผู้ชม
เหลือแค่คำว่าจังหวัดชลบุรีแค่นั้นเอง นี่เอาจริงป้ายโรงพยาบาลนี้ก็เป็นจุดเสี่ยงเป็นทางสามแพร่ง
ที่มันมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายมากนะถ้าคนไม่ชิน ใช่ใช่ ทำเลที่ตั้งค่อนข้างเสี่ยง
ถ้าเกิดว่ามีแบบกลางวันนะมีคนออกกำลังกายอยู่แล้วพุ่งมาแบบนี้นะ
ผอโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองหงส์ครับ
พอชุลีกรก็เล่าให้ฟังว่าเธอมาเข้าเวรตอนหกโมงเช้า
เห็นป้ายหน้าโรงพยาบาลโดนชนซะแล้วตกใจเลย
ก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดวงจรปิดดูถึงได้เห็นว่าเป็นกระบะดำนั่นเอง
ที่เป็นต้นเหตุมาชนป้ายแล้วก็หนีไป
พอชุลีกรฝากให้คนที่ก่อเหตุมารับผิดชอบด้วย
เพราะว่าพื้นที่โรงพยาบาลเนี่ยมันต้องมีรั้วรอบขอบชีส
เพื่อความปลอดภัยของคนไข้แล้วนึกดูว่า
วันนี้ไม่มีแล้วนะป้ายโรงพยาบาลไม่มีแล้ว
ถ้าเป็นคันอื่นพุ่งเข้ามาอีกอะโอ้ทีนี้เข้ามาถึงตัวพื้นที่โรงพยาบาลเลย
แล้ววงจรปิดก็ชัดด้วยฝากตำรวจตามตัวให้ได้หน่อย
ถือว่าโชคดีที่มาเกิดเหตุเอาตอนกลางคืน
ออกกำลังกายกัน ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอันตรายเลยคุณผู้ชม ใช่
จะว่ามืดก็ไม่มืดไฟเบอร์เลอร์เลยเห็นไหมข้างบนไฟส่องสว่างนะครับ
พยายามหาวิธีแก้ปัญหาป้องกันหน่อยก็แล้วกันนะครับโรงพยาบาลครับค่ะ